มันก็รูดเต็นท์ขึ้นมาถามว่าเออคนกลับไปหมดยัง ผมยังไม่เห็นใครเลยสักคนผมก็เลยบอกมี อ่า

มันกระโจนตัวเข้ามาในในเต็นท์เราเลย
มันก็พี่ผีหลอกผีหลอก
พักเดียวพี่แจ๊คพูดไม่ทันขาดคำเชื่อไหม

ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและสำหรับในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนะครับ
เรามีธีมมานำเสนอคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของปีใหม่หมาดๆครับ
เชื่อว่าหลายคนนั้นคงจะเดินทางไปนู่นไปนี่ครั้งนี้เรามาพร้อมกับธีมผีข้ามประเทศครับ
และนักเล่าคนแรกของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมเป็นที่เรียบร้อย
เราไปติดตามชมสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้พร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แขกรับเชิญท่านนี้เคยมาสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนี้เขากลับมาพบกับคุณผู้ชมครับในธีมของเราที่มีชื่อว่าผีข้าม
ประเทศครับยินดีต้อนรับคุณเบาวิวครับสวัสดีครับเบา วิว สวัสดีครั
เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุแล้ว นะฮะแล้วก็วันนี้บรรยากาศในการพูดคุยกันดูแปลกๆซะหน่อยหนึ่ง ใช่แล้ว
นะครับมันก็ดูดูหลอนหน่อยและที่สำคัญนะฮะเบาวิวมาเป็นเรื่องแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วย
ถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่กับสถานีผีดุของเรา ครั้งนี้ฮะมาพร้อมกับเรื่องของ สักการะหลอน ใช่
ครับ เรื่องนี้นะครับเราเจอที่ประเทศลาวอะครับ เพื่อนบ้านเลย เรื่องนี้ไปเจอมาที่ไหน ที่สปปลาว
เออนะครับเข้ากับคอนเซปต์เลยนะฮะ ผีข้ามประเทศ เป็นยังไงฮะเรื่องนี้เบา ใช่แล้ว ครับ
คือเรื่องนี้ครับต้องย้อนไป สมัยแปดปีที่แล้ว ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยบอวิวยังยังบวชอยู่ด้วยครับก็ได้รับการจัด จัดพระเมรุการจัด เมรุนะฮะอืม อืม ครับ
ทางวัดทางประเทศลาวเนี่ย
ท่านมีหลวงพ่อท่านมรณภาพอยู่แล้ว
พอท่านมาร่วมงานท่านก็รู้สึกแบบชอบ

ก็เลยติดต่อไปว่าทาบทามให้ไปให้ไปจัดให้หน่อย

ก็เลยตกลงกันที่จะไปร่วมงานศพหลวงพ่อเจ้าวาดคนก่อน
จังหวะเราก็อาศัยว่าไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
จนกระทั่งเราก็ถึงวันกำหนดก็เลยเดินทางก่อนล่วงหน้า
ไปกันทั้งหมดเนี่ยมีเบาวิวตอนนั้นเป็นพระครับ

แล้วก็มีโยมคารวะเนี่ยตามไปสามคน
ก็เดินทางกันทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
พอเดินทางไปถึงจังหวะนั้น
ไปกราบสการะหลวงพ่อพระสัยที่หนองคาย
ซึ่งก่อนหน้านี้เราซื้อดอกไม้
อะไรจากประคองตลาดไปที่เรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันไป
ก็แต่ทีมเมนเนี่ยทีมที่เขาแบ่งเป็นสองทีม
เมนเขาเดินทางล่วงหน้าไปแล้ว
ในขณะนั้นก็เหมือนกับคนที่เขาจะไปข้ามไปต่างประเทศเนี่ย
ไปฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็ต้องมาเหมือนมาไหว้หลวงที่นี่ก่อน

เอาเดี๋ยวเราแวะขอพรเหมือนพักรถด้วย

เดินทางถึงหนองคายประมาณเกือบตีห้าเศษๆได้

เออน่าจะเป็นคนไปงานเดียวกับเราหรือเปล่าเพราะหลวงพ่อวันนี้ดัง น่าจะมี ครับ
ฝั่งเนี้ยข้ามไปด้วย อ่าเตรียมตัวไปด้วยเราก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่ง น่าจะมีลูกศิษย์ทางฝั่งเรา
ก็ข้ามข้ามฝั่งไปพร้อมๆกันกับคณะรถทัวร์ของเขานะฮะ ครับ
พอถึงประเทศก็จะมีเหมือนกับทางหัวหน้าหมู่บ้านอย่างนี้
ผมไม่แน่ใจอาจจะเรียกเป็นผู้ใหญ่บ้านก็แล้วกันนะฮะ

เหมือนมารับจากฝั่งลาวฝั่งฝั่งฝั่งไทย
ระยะทางเนี่ยสภาพเลยเลยตัวโดยตัวตัวเมืองไป อืม
สภาพแวดล้อมจะบอกเลยว่า เป็นบรรยากาศที่บ้านๆแบบชนบท มากๆเลย ไม่ อ่า อ่า
ไม่เคยเห็นแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยตอนสายๆอากาศเริ่มเย็น ครับ

วัดที่เราจะไปศพหลวงพ่อเนี่ยก็ไปกราบศพหลวงพ่อก่อน
ก็เป็นวัดเหมือนในตัวตำบลเล็กไม่ใหญ่มาก
หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูที่จริงก็คือไปที่ตั้งเมน
คือไม่ได้ตั้งที่วัด ห่างออกไปอีกประมาณเกือบ สามสี่ กิโลจากวัดนะฮะ
วิวก็ไปกันตอนนั้นก็อยู่ช่วงประมาณเที่ยงแล้วก็
ก็ไปกันเสร็จก็ไปดูเมน
ช่างเมนเขามาลงพื้นที่แล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้ก่อตั้งอะไรแค่ขนของลงมา ครับ
เราสภาพเห็นขนาดกลางวันอะ มันจะมีศาลาเล็กๆอยู่ศาลาหนึ่ง อืม
สาราเล็กเปรียบเสมือนเหมือนเป็นพระพลาให้เหมือนเหมือนวางอะไร
เหมือนคนจะมาปลงศพมาอะไรเผาศพ

ตรงนั้นเหมือนเป็นป่าช้าที่เขาไว้สำหรับเผาศพประจำหมู่บ้านเขาอย่างนี้
แต่ซึ่งสภาพรอบเนี่ยเปรียบเสมือนเหมือนเพิ่งไถไป
เหมือนเพิ่งเกลี่ยพื้นที่ให้มัน ดูดูเรียบร้อย
บาวิวก็เลยตกลงว่าอะเอางี้ละกันเดี๋ยวให้ช่างเมนเริ่มทำงานก่อนสองวัน
เราไปล่วงหน้าก่อนห้าวันเราก็เลยไปนอนที่วัดก่อน
แล้วพอหลังจากนั้นวันก่อนที่ศพหลวงพ่อจะเคลื่อนมา
เดี๋ยวเราจะลงพื้นที่จริง
เราก็เลยตัดสินใจว่าเราไปนอนที่วัดกัน
เราก็เอาดอกไม้แช่อะไรเสร็จเรียบร้อยวัดสภาพวัดก่อนคืนแรกมัน มีเรื่องแปลกตรงที่ว่าอืม อืม
สภาพวัดเนี่ยเป็นสาราไม้เก่าๆนึกภาพไหมแล้วมีศพหลวงพ่อตั้งอยู่
ซึ่งก็จะเป็นดอกไม้ปลอมก็ไม่ได้ดูหรูหราอะไรมาก
แล้วเราก็เลยถามว่าหลวงพ่อแล้วจะให้พวกผมมานอนตรงไหนกัน
ว่าเอากุฏิมันไม่มีก็นอนกันตรงนี้แหละ

ช่วงจังหวะคืนนั้นนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นการสวดศพ
เหมือนคืนสุดท้ายแล้ว
คนก็เริ่มมาทยอยกันมากลางคืนแล้วก็

กลางวันเนี่ยไม่มีคนเลยมองไปมองจากสาราวัดไปก็ไม่มีคน
แต่กลางคืนเนี่ยคนเริ่มแต่งตัวอะไร

แล้วก็โอ้ใส่คนพวกนี้เขาชอบทำบุญมั้ง
แต่มีงานใหญ่ๆคงจะมามากลางคืน ก็

ก็นอนได้ปกติเหมือนจากเราเพียมาด้วย

จนกระทั่งวันที่เราจะต้องเก็บของแล้วย้ายไปที่เมน
ช่างเมนเขาก็กลับมานอนที่นี่ทุกวันนะฮะ

มีช่างเมนคนหนึ่งที่สนิทกันเมื่อจากงานศพครั้งที่แล้ว
ช่างเอาทำไมไม่ไปนอนที่นู่นกันเหรอ

เขาจะต้องเอาเคลื่อนศพขึ้นไปบนเมนก่อนครับ

ช่างเอางี้ละกันติดไฟสปอร์ตไลท์ให้สองดวงได้ไหม

อย่าไปพร้อมกันเลยก็นั่งรถไป เบนไป
พอไปถึงพื้นที่เราก็เห็นเมนเริ่มตั้งขึ้นแล้ว อืม
เมนทั้งหมดวันนั้นเจ็ดยอดนะฮะ
ก็คือมีเจ็ด เจ็ด เจ็ด เจ็ด ซุ้มด้วยกันค่อนข้างใหญ่
แล้วพื้นที่โดยรอบก็ไม่มีเต็นท์อะไรมากาง อื
ก็เราก็ยังแปลกเลยแล้วคน

ตอนแรกเบาวิวคิดว่ามีเต็นต์เราคงจะนอน

ไม่มีเออ อืม ไม่มีเต็นท์ให้

สงสัยเราจะต้องไปนอนในสารานี้

ก็เลยขนดอกไม้เอาไปกองในสารานี้ก่อน
เพราะมันมีหลบแดดได้ที่เดียว
แล้วเราก็ตัดสินใจว่าคืนนี้นอนที่นี่แหละ

ก็เริ่มจัดดอกไม้กันไป เรื่อย
สุดท้ายแล้วบอกอันนั้นกลางเต็นท์ก่อนตอนเย็นแล้ว

นอนแยกออกมาตรงลานโล่ง
บรรยากาศตอนสักห้าหกโมง

แต่เขาเปิดสปอร์ตไลท์ไว้ให้แล้ว
มันเป็นสภาพแบบว่าฟ้ากำลังมืด
แล้วมองไปมันจะเวิ้งว้างเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆแล้วก็เป็นทุ่งนาเป็น
มันรู้สึกหดหูมาก แล้วบอกว่าโหยทำไมชีวิตเรามาโดนปล่อยปล่อยอยู่แบบนี้
อะไรวะเนี่ย แล้วมันต่างบ้านต่างเมืองด้วยนะ
ใช่แล้วมีน้ำกันอยู่คนละสองสามขวดที่หอบมาจากวัด
แล้วก็ไม่มีใครเลยที่จะมาดูแลเราตายแล้วชีวิตฉัน
ก็มาคิดในใจจนกระทั่งทำกันไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าเอาอันนี้
เอาจัดส่วนที่ต้องไว้ศพก่อน คือเชิงตรงจิตกาธานก่อนงั้นก่อน
แล้วเราตัวอื่นค่อยว่ากัน ก็เริ่มเบี้ยวแล้วก็เริ่มแบบ
ถ้าเกิดไม่มาดูแลเราเราก็จัดเท่าที่เราไหว อืม
ก็เริ่มประมาณสักทุ่มเศษ วาวิวก็กำลังจัดไปจัดไป
ก็เลยจัดอยู่ข้างบนให้เด็กก็เตรียมเตรียมนี่เตรียมดอกไม้อยู่ข้างล่างในศาลา
ก็เห็นคนค่อยๆเดินออกมา
ใส่ชุดเหมือนชุดชาวบ้านอะ เดินออกมามายืนดูมาเดิน
เราคิดไม่ได้คิดถึงว่าจะเป็นอะไรเลยเราคิด เฮ้ยเนรเนรอยู่ฝั่งนี้

ผู้ใหญ่บ้านน่าจะเกณฑ์คนมาเก็บพื้นที่ เออ
ก็เริ่มเดินกันกวักไกว
แล้วก็เห็นเขาเดินกันอยู่ในบริเวณรอบ

เขายังให้แบบว่าโยมช่วยยกดอกไม้ตรงนี้หน่อย
เขาก็บอกว่าเนรถ้าเกิดมีอะไรก็บอกนะ

เป็นภาษาลาวเราก็ฟังไม่ค่อยถนัด
เนรก็บอกครับครับก็ช่วยกันยกดอกไม้จัดไปสักพักหนึ่ง
ประมาณสักเกือบสี่ห้าทุ่ม
คนก็ทยอยกลับ ทยอยกลับกันไป

เห็นคนยังยืนป้วนเปี้ยนอยู่ในสารา
ซึ่งมันห่างกันไปประมาณไม่ถึงไม่สักไม่กี่เมตร

เอายกดอกไม้ขึ้นมามาเติมให้ให้หลวงพี่หน่อย อืม
สักพักนึงเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นไปให้

ไอ้เด็กดอกไม้ก็หันไปมองซ้ายมองขวา

แล้วก็บอกว่าเอ้าจะมายกแบกหนักทำไม

เขาบอกว่า หันไป

เพราะว่าสปอร์ตไลท์มันก็สาดไปไม่ถึง ครับ

เริ่มเอะใจแล้วก็เลย สั่งหยุดหยุดการ ทำงาน อืม อืมอืม อืมอืม

ก็ติดตามศาลาเราก็เลยบอกช่างไฟ

ก็คือในในส่วนสาราที่ไว้ดอกไม้นะครับ
พออยู่ตรงนั้นต้องผูกผ้าเพื่อให้พระผู้ใหญ่นั่ง

แต่เราเห็นคนมันเดินอยู่ทางข้างหลังนี่มะ

ว่าคนมันจะเดินออกไปทางสารานี้ได้ไง

บ้านคนอยู่ตรงนี้เราอาจจะแบบว่าไปขอความช่วยเหลือ
เผื่อมีเหตุเกิดอะไรขึ้น

ไปกับโยมอีกคนนึงรุ่นน้อง

หันไปดูพอหลังจากโซนตรงนั้น

เขาเรียกว่าพวกเศษกระดูก

ต่างเนี่ยเหมือนเขาเอาหอบไปกองไว้ จากหลังสารา

บางทีก็ใส่ถ้วยบางทีก็ไม่ได้เป็นโกรธเหมือนบ้านเรานะ

ห่อผ้าเต็มกองเลย

คิดในใจเนรเขาก็เลยบอก

เณรว่านะไม่น่าจะเอามากอง
ผมว่าน่าจะมาจากสารานี้แหละ

ศาลานี้มันเป็นเหมือนศาลาทำไว้เพื่อ

เขาเลยหอบไปกองไว้ข้างนอก

วันนี้เราทำให้เสร็จ ตอนแรกเราตกลงกันไว้ว่า
เดี๋ยวเราจะทำตอนกลางคืน

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเคลื่อนศพมาเลย

น้อยเราก็เลยถามผู้ใหญ่ที่เขาไปรับเราเนี่ย

ก็อยู่ตรงที่ประมาณยี่สิบหลังคาเรือนได้ อ่า
แล้วประชากรคนเนี่ยประมาณกี่ร้อย ครับ

ก็ไปไปมาๆกันก็ห่างจากตัวเมืองเนี่ย

จนกระทั่งตกกลางคืนตอนนี้ศพหลวงพ่อมาแล้ว

ตัดสินใจว่าข้างบนเนี่ยเสร็จหมดแล้วเหลือทำข้างนอก

จนกระทั่งประมาณสักสองทุ่มเวลา เดิมเลย อืม

แต่เรารู้สึกว่าเราไม่เรารู้สึกไม่

เนรเอากันแค่นี้พอ

บรรยากาศมันเลยไม่น่ากลัวเหมือนคืนแรก อืม

ก็ก็ล้างกันเข้าที่พัก

คนยิ่งมา คนมาไหว้อืมอืม

มันจะเป็นเต็นต์เต็นต์จะเป็นตะข่ายนะพี่

ขึ้นไปบนเมนแล้วก็ไปกราบ
ใส่ชุดมีผ้าสบายเหมือนคนคนลาวมา

ธรรมดาไม่ได้แต่งตัวหรูหลาอะไรมาก

บางคนก็หิ้วกระเช้า

เห็นชาวบ้านคิดว่าเป็นชาวบ้าน
ตอนแรกผมไม่มั่นใจเลยว่าเป็นชาวบ้านแน่นอน อืม

เพราะว่าคนคนจะมากราบศพหลวงพ่อ
แต่เราก็คงเราบอกวันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อย

ถ้าเกิดจะออกไปพบปะโยมต้องห่มผ้าอีกก็ว่า
ก็เลยให้โยมข้างเลย

ไปบอกให้ชาวบ้านเขาช่วยเก็บสิขยะนะ

มีคนเข้ามาไหว้ศพหลวงพ่อกันแต่ไฟมันสว่างมาก

เราก็เห็นคนอะ

อยู่บนเมนอยู่บนยอดสุดเลย
อยู่บนบนบนบนโลงเนี่ย

แล้วก็กราบ พอกราบเสร็จปุ๊บอืม

คนเต็มศาลาที่ ที่ไว้เลย อ่า อ่า

จนกระทั่งผ่านไปยิ่งดึกคน

เราก็เลยไม่อยากที่จะเปิดเต็นต์ดู

เราก็เลยนอนสักพักเดียว

เอาอะไรไหมเอาน้ำอะไรไหม ถามว่าใครอะ อืม

ใครอะ บอกผมเองผมเองอ่า

ก็เห็นหลวงพี่เนี่ยเข้ามาเข้าเต็นท์เร็วจังเสร็จแล้วเหรอ ครับ

แต่เมื่อกี้คนมากราบเต็มเลย

ถ้าเกิดมีมันต้องมีรถสวนทางสิไม่มี

เห็นยืนอยู่หลังหลังแสงไฟ
พี่แจ๊คนึกออกไหมว่าไฟมันสาดลงไปแต่ว่า

นู่นไงหรือว่านู่นไง
ยืนกันเป็นแผงเลย ยืนเป็นแผงเลย

มันกระโจนตัวเข้ามาในในใน
ก็ดีดตัวเองเข้ามาในเต็นท์ อ่า

แล้วมันถือไม้ไม่ได้ลากไม้แบบนี้

มันจ้องมาทางเต็นท์เรา แล้ว อ่า

ล่างแบบว่าเกงห้า ห้าส่วนอะลอย
แล้วใส่เสื้อแบบเสื้อก๊วยเฮง
ไม่รู้จำสีไม่ได้มันเดินลากไม้มาแล้วบอกใจเย็นไม่มีอะไรหรอก
เนรก็กลัว เราก็ใจดีสู้เสือก็เลยตะโกนเรียก ไอ้ไก่ชื่อไก่
อยู่ในเต็นต์นู้นไก่ ออกออกมาเต็นท์หลวงพี่ทิ้ง อะอะเรามาดูที่ไฟแตกเปล่า ครับ
ไอ้ไก่มันก็เลยเดินไปไฟมันก็ในสารามก็มืด
ไก่มันไม่เจอเนี่ยมันก็เลยเดินไปดูเต็นท์ดอกไม้ไฟแตกจริงพี่แจ๊คมันมืด
ไฟมันมีเศษเศษแตกเต็มศาลาเลยในศาลานั้นอะ แล้วบอกแล้วบอกพี่ไม่มีอะไรออกมาเลย
ก็เลยออกไปดู พี่แจ๊คเชื่อไหมว่ามันมืดทั้งสาราเลย
สภาพที่เห็นมันเป็นที่มืดแล้วมันมืดมาก จนกระทั่ง เราก็เลยบอกว่า
ไม่มีอะไรหรอกมึงไปตามไอ้ช่างเมนมาเถอะ อย่าให้มันกลับว่าอย่างงี้
แล้วถามว่าแล้วมึงมาใคร บอกว่ามีคนมาส่ง ขี่มอไซค์มา เฮ้ย
แล้วเมนไฟเฟย์ค่อยมาทำทีหลัง แล้วมันก็บอกมันไปเดินดูตรงที่รถอะ มันไม่มีแล้ว

ทำยังไงล่ะทีนี้ก็เลยนอนด้วยกัน

พี่แจ๊คนอนกันก็ต่างคนก็ต่างนอนก็ให้มันไปนอน

พอนอนเต็นท์เราได้ ตกประมาณสักผ่านประมาณตีสองเศษ
มันเหมือนมีคนเดินอยู่รอบงานเลย

แล้วมันผ่านแสงไฟเหมือนมีคนผ่านเต็นท์ก็มีคนฟุบผ่านไปฟุบผ่านมาฟุบผ่านไปผ่านมา

แล้วก็รูดซิปหน้าต่างแล้วก็แหวกดู
โอ้โหพี่แจ๊ค คนไม่รู้มาจากไหน
คนเดินออกมาจากความมืดขึ้นไปกราบศพหลวงพ่อ
ขึ้นไปกราบแล้วก็เดินลงแล้วก็หายไปความมืด

ผมปีกตัวเข้ามานอนในเต็นท

ก็กลัวเหมือนกันตอนนั้นนะเวทีนั้น จนกระทั่ง
เช้า เกือบตีห้าเสร็จ อืม

เห็นไอ้ช่างไฟนี่ไอ้นี้คนนี้ไหม
เนี่ยมันนอนอยู่ในเต็นท์ แล้วเราก็ตะโกนมันนอนอยู่ในเต็นท์ อ่า

ว่าเงี้ยเมื่อคืนมีคนมาส่งผมมามาดูไฟ
เอ้า ก็คนไปส่งเขาบอกเขารอมึงอยู่ตรงอยู่ที่
อยู่ที่โรงแรมอะอยู่ที่ โรงแรมอยากแบบแล้วมึงมากันยังไง อ่า
อ้าวก็มีคนมาขี่มอไซค์มาส่งจริง
คนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งอะ เออ ต้องเป็นคนพื้นที่
แต่ไปรออยู่ที่โรงแรม แล้วเนี่ยมากับใคร อยู่โรงแรม
มาใคร แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ เขาถามว่า
ที่เจ้านายช่างหัวหน้าเมนเนี่ยเขาให้มาดูเนี่ย
เขาบอกว่ามีคนไปแจ้งบอกว่าให้มาดูไฟไฟมันสว่าง อืม
แล้วบอกอย่ามีคนมารับ ให้ไปปิดไฟทีมันสว่าง อืมครับ
และสองคนนี้ มันไม่ได้มาดูไฟ มันมาดูปุ๊บไฟมันแตกซะก่อน
มันก็เลยมาเจอผีซะก่อนมันก็เลยไม่ได้ไปปิดไฟ
สุดท้ายแล้วไปเล่าไปเล่ามาไปถามผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเขาเลยบอกว่าอ๋อมันเป็นเรื่องปก
ติ ปกติเหรอ ปกติเขาบอกว่าอย่างนี้
ถ้าเกิดมีงานพระตายเนี่ยพระมรณภาพเนี่ย
เขาบอกว่าพวกเหล่าดวงวิญญาณพวกนี้
เขาอะจะมาไหว้ จะมาสัก การะ อื ม
แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าทำไมผู้ใหญ่ไม่บอก

เขาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าหลวงพี่จะเจอ
แล้วผู้ใหญ่บอกว่าเป็นเรื่องปกติ
ใช่ ไม่จบ เออ
หลังจากนั้นไอ้เราก็เลยแบบ

ไอ้กระดูกที่มันกองอยู่หลังสาราเนี่ย อืม

เขาบอกว่าเป็นกระดูกของญาตินี่แหละ
ที่เขาตายเนี่ยธรรมดาเนี่ยมันจะมาเรียงอยู่ในสารานี้จริง

แล้วผู้ใหญ่เนี่ยเขาเพิ่งเห็นเหมือนกัน ผู้ใหญ่เนี่ย
เพิ่งเห็นเหมือนกันเพราะเขาใช้คนใช้ชาวบ้านแถวนั้น อืม
มาเก็บสาราบอกว่าจะมีคนมาทำเมน
เขาเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันเอาไปกองไว้ตรงนั้น
คือให้มาเก็บสาราด้วยชาวบ้านรับคำสั่งมาว่า
มาเก็บสาราแต่ในสารามีกระดูกอยู่ อ่า

สุดท้ายแล้ววันนั้นเขาก็เลยนิมนต์ผมนี่เป็นพ

ช่วยกันเชิญเอากระดูกเหล่านั้นน่ะ อ่า
ไปเก็บเรียงในศาลาเหมือน เดิม ที่ เดิม

ก็เลยต้องไปช่วยกันเอากระดูกไปเรียง
แล้วเราก็เลยมานั่งประมวลภาพเล่าภาพกันว่าเหตุมันเกิดอะไร
ที่ไปตามหัวหน้าเมนเนี่ยเขาจำได้เพราะว่า
ในขณะที่เราลื้อกองสาราอยู่เนี่ยก็ไปเจอรูปคนตาย ครับ
อืม สุดท้ายแล้วไอ้คนที่ไอ้คน
ที่มามาช่างไฟมันช็อกเลย
เพราะคนที่มาส่งมันนั่นคือคน คนนี้เหรอ
ให้มาดูไฟ เหมือนกับไฟไปแยงตา เพราะเขาอยู่ในความ สว่างไป เออ ครับ สว่างไปอืม ก็เลยให้มาปิดไฟให้หน่อย อืม หลังจากนั้น ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวพระอาจารย์จะนอนที่วัดก็ได้วันนี้ อันนี้เมนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม ครับ
งั้นเดี๋ยวพระกลับเลย ก็เลยว่าตัดสินใจว่าของที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยซื้อมาเนี่ย กลับดีกว่า
อุปกรณ์เนี่ยให้ประเทศเข้าไปเลย ขอกลับฝั่งนั้นเลยกลับฝั่งไทยเลยก็ให้รถเขากลับไปส่งมานอนที่อีกฝั่งฝั่งไทย ถวายไปเลยถวายวัดไปเลย
เนี่ยครับเรื่อง เท่ากับว่าเรื่องที่เบาวิวเจอมาเนี่ยผมคิดอย่างนี้นะผมคิดว่าเขาไม่ได้ออกมาหลอกหลอนนะแต่เขาออกมาสักการะกราบไหว้
ใช่ หลวงพ่อที่เขาอาจจะเคยนับถือ หลวงพ่อท่านอาจจะมีเขาเรียกว่าพุทธคุณมีบุญคุณหรือมี คุณกับคนเหล่านี้ อืม
อ่าน่าจะใช่ พอท่านมรณภาพไปเขาก็ออกมา เออ มันมีช็อตหนึ่ง ช็อตที่ช่างไฟอีกคนหนึ่งที่มันมันเพิ่งมาเล่าหลังจากนั้นมาบอกว่ามันเห็นคนน่ะ ตีหลอดไฟอ่า
เหรอ เห็นคนตีหลอดไฟในศาลาตีเอาไม้ตีเอาไม้ตีหลอดไฟที่มันระเบิดโพะโพะโพะโพะจังหวะมืด เพื่อให้มันมืด
แต่เขาออกมาแค่กราบไหว้แต่เราไปอยู่ในห่วงเวลาของเขาพอดี
แล้วไปอยู่ในที่ของเขาไง เออ ใช่ เราก็เลยมานั่งสุดท้ายแล้วเรา
แล้วก็ก่อนที่จะกลับก็เลยไปกลับไปไหว้หลวงพ่อพระสัย ครับ
เราก็เลยบอกว่าเนี่ย ขอพรเนาะเหมือนกับเจอสิ่งที่ไม่ดีมา
แล้วเด็กก็ฝันหายกันก็เลยไปกราบ แล้วก็ไปเจอหลวงพี่ท่านหนึ่ง
ท่านก็เข้ามาทักทายแล้วก็เลยเล่าให้แค่ฟังเขาบอกว่ามันเป็นปกติ
เป็นปกติ อืม เป็นปกติ ถ้าเราจะไปทำงานเหมือนหลวงพี่เขาก็ทำงานด้านนี้อยู่
เขาบอกว่าไม่มีใครเขาอยู่กลางคืนถ้าเป็นศพพระ เพราะว่าจะจะต้องมาแน่นอน
เขาก็สวดว่าที่เขาให้ศพตั้งไว้ก่อนเนี่ยเพื่อจะให้ดวงวิญญาณ ไปว่า เออ
เพราะว่าผมก็ยังงงด้วยทำไมต้องตั้งไว้ก่อนเผาสามวันอาจจะเป็นเพราะเหตุนี้
ใช่ครับเหมือนกับตั้งขึ้นไปที่เมนลอยแล้วก็ตั้งไว้ส่วนมากก็จะไม่มีใครเฝ้า
จากคนที่เขามีจิตที่ดีเขาก็จะเฝ้านิดหน่อยไม่มีอะไร
คิดง่ายว่าคนปกติทั่วไปถ้าจะมากราบไหว้สักการะสังขาร ของพระรูปใดรูปหนึ่งที่มรณภาพครับ
เพราะมันกลางวัน แต่ เนี่ยกลางวันไม่ค่อยมีคน ใช่
เริ่มกันมา มากันเยอะเลยแล้วซึ่งเราเห็นนะก็เป็นคนธรรมดาไม่ไม่แต่เรา
แต่เราก็คิดในทางที่ดีว่าก็อาจจะเป็นชาวบ้านแถวนั้นก็ได้

ฟังเรื่องนี้แล้วมันบอกอะไรเราอย่างหนึ่งรู้ไหมฮะ
การที่เราอยู่ในผ้าเหลืองเราก็ไม่รอดพ้นกับการเจอผีนะ

เออนะครับเรื่องจังหวะเรื่องดวงอะไรหลายอย่างนะครับ
นั่นคือเรื่องของเบาวิวครับกับทีมผีข้ามประเทศนะครับศักระหลอน

นี่คือประสบการณ์ของคุณเบาวิวนะครับ
กับสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
คงจะหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ

เรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืนของวันศุกร์

และสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ

เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับผีข้ามประเทศ
และฝากไว้ด้วยครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหน
อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ในสถานีผีดุของเรานั่งคุยกันแบบเห็นหน้าแบบนี้
ติดต่อมาที่อีเมลของรายการนะครับ

และในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ
เจอกันใหม่ค่ำคืนวันศุกร์หน้า

ลาตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีครับ